ปัจจุบันนี้บริษัทผู้ผลิตเครื่องบินระดับโลก
มีการพัฒนานวัตกรรมให้เครื่องบินนั้นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
แล้วก็ประหยัดพลังงานเพิ่มมากขึ้นครับ
ล่าสุดครับมีการนำนักศึกษาที่ชนะในโครงการการประกวด
นวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมในอุตสาหกรรมการบิน
เยี่ยมชมกระบวนการการผลิตเครื่องบินที่มีความทันสมัย
นะครับติดตามพร้อมกันจากบรรยายงานของคุณสุทธิพงษ์เหมคตครับ
อากาศยานภายใต้แบรนด์ Airbus
มุ่งเน้นลดการใช้เชื้อเพลิงและลดการปลดปล่อยมลพิษทางอากาศ

และลบเสียงรบกวนได้ถึงร้อยละ เจ็ดสิบห้า
ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงได้ถึงร้อยละ สามจุดห้า
แต่เทคโนโลยีเหล่านี้กำลังถึงจุดอิ่มตัว
แอร์บัสจึงต้องยกระดับการพัฒนาไปสู่ขั้น
โดยการพัฒนาอากาศยานให้เหมือนกับกลไกของสิ่งมีชีวิต
อย่างเช่นพื้นผิววัสดุที่นำมาผลิตเครื่องบิน
คล้ายกับสิ่งมีชีวิตอย่างผิวหนังของปลาฉลาม
เพื่อลดการเสียดทาน และมีบางรุ่นเริ่มพัฒนาบ้างแล้ว
เดนิส ดาลัก หัวหน้าสายงานเทคโนโลยีและวิจัยด้านการบิน
เราได้รับแรงบันดาลใจมาจากธรรมชาติค่อนข้างมาก
โดยเฉพาะการปรับให้เข้ากับรูปร่างของปีกระหว่างการบิน
และทยอยเข้าร่วมฝูงบินของการบินไทยจนครบ สิบสอง ลำ

บริษัทการบินไทยเพิ่งนำเข้ามา
สามารถลดการเผาผ่านเชื้อเพลิงได้ถึงร้อยละยี่สิบห้า
และลำตัวผลิตมาจากวัสดุพิเศษ
สามารถลดการซ่อมบำรุงได้ถึงร้อยละหกสิบครับ
เพื่อเผยแพร่นวัตกรรมสีเขียวในอุตสาหกรรมการบิน
จัดการประกวดโครงงานนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม

จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี

พร้อมเรียนรู้ทักษะด้านการวิเคราะห์ออกแบบนวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม
รางวัลที่ได้ผ่านมาแล้วนั้นเนี่ย
ทางการบินไทยก็จะได้เริ่มประเมินว่า
จะมีโครงการไหนไหมที่จะต่อยอด
ให้ทางฝั่งอุตสาหกรรมนำไปใช้ได้จริง
ส่วนการบินไทยเองก็มานั่งประเมินว่า
มีเรื่องไหนไหมที่จะทำให้เป็น
ที่จะสามารถใช้แพร่หลายไปจริงจังครับ
โอกาสพิเศษที่ได้เรียนรู้กระบวนการการผลิต
และพัฒนาอากาศยานยุคใหม่
ของบริษัทยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมการบินระดับโลก
ถือเป็นประสบการณ์อันมีค่าของเด็กรุ่นใหม่
ที่จะพัฒนานวัตกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อมด้านการบินต่อไป
เพราะผลงานที่ชนะการประกวดของพวกเขา
การบินไทยจะนำมาต่อยอดและใช้งานจริงในอนาคต
สุทธิพงษ์เหมคต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัด
ข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ